สถานที่ดีน้ำคลานวัดพรุ่งอาทิตย์ตะวันชาวเจ้า
ครับผม ครับผมขอทาง โอเคเปิดเปิดเปิดกลางหน่อยเปิดกลางหน่อย พี่หลบนิดนึงพอได้ภาพแล้วผมมุฟเลยไปพวกพี่นี่แหละ
บอกว่า
บายสบาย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

โปรดติดตามตอนต่อไป